สะพานห้วยตองเป็นอีกหนึ่งเส้นทางอันตรายนะครับ
เพราะว่าเป็นสะพานที่จะต้องข้ามเหว
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาพื้นที่ต่าง
เฉพาะบริเวณดังกล่าวให้มีความปลอดภัยรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
ติดตามจากรายงานโดยคุณไกรสอนพรหมิครับ
ต่อหม้อสูง ห้าสิบ เมตรของสะพานพ่อขุนผาเมืองหรือสะพานห้วยตอง
ทำให้สะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่สูงที่สุดในประเทศ
สะพานห้วยตองตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข สิบสอง ช่วงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
เส้นทางสายนี้เป็นทางลงเขาต่อเนื่อง สาม กิโลเมตร
ความลาดชันสูงถึงร้อยละแปดและเป็นทางโค้งระยะมองเห็นจำกัด
จนมาถึงสะพานห้วยตองที่เป็นทางข้ามเหว ด้วยกายภาพจึงเป็นทางอันตราย
และเคยเกิดอุบัติเหตุรถบัสตกเหวเมื่อปี สองพัน
แต่ปี ห้าหก เป็นต้นมาที่เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่นะครับ มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า รายนะครับ
ก็ได้มาดำเนินการแล้วเสร็จในปี ห้าเจ็ด

อุบัติเหตุในเส้นทางนี้จึงลดลงจนแทบไม่เหลือ

แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ได้เพิ่มความเข้มข้นของมาตรการต่างๆ
เพื่อความปลอดภัยของผู้เดินทาง แล้วก็ เขียนเครื่องหมาย
ลดความเร็วเพิ่มป้ายนะครับพร้อมสีตีเส้นที่ชัดเจนขึ้นราวสะพานกำกับความเร็วเตือนไว้นะครับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแต่ความลาดชันของพื้นผิวของสภาพภูมิประเทศของเรานะครับเราก็ติดแถบสะท้อนแสงนะครับขาวแดง
เพิ่มจากเชฟรอนที่ทำเป็นปกติแล้วมาเพิ่มยิ่งขึ้น

ช้าอีกนิดก็ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ
แม้ถนนสายนี้จะไม่เกิดอุบัติเหตุมานาน แต่ตามกายภาพของทางที่เป็นทางเขาลาดชันสูง
สะพานแห่งนี้จึงยังเป็นจุดอันตรายที่ผู้ใช้ทางต้องระมัดระวัง
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีคนสัญจรเป็นจำนวนมาก ไกร พรหมิ ข่าวไทยรัฐ